ทีนี้เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมเขามีการรวมตัวกันของมวลชนหลายกลุ่มทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
ก็ออกมารวมตัวกันนะฮะเป็นการปกป้องสถาบัน
แต่เมื่อวานนี้มีความชุดละมุนวุ่นวายเกิดขึ้นเนื่องจากว่า
มีผู้ร่วมชุมนุมนั้นถูกทำร้ายร่างกายด้วย
แต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ

เริ่มขึ้นตั้งแต่เก้าโมงครับ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ภูมิในการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

เรียกมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่า

พร้อมที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์

ก็มีการโพสต์ไป

ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนาหลักสี่กรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าเป็นแบบสุภาพง่าย
เรียบเร็วและไม่ค้างคืน

มีประชาชนมวลชนสวมเสื้อเหลือง

ทางด้านของหมอเหรียญทองเองก็มาก่อนกำหนด
ด้วยก่อนถึงห้าโมงเย็นมาพูดคุยกันกับมวลชนที่ไป
ในระหว่างจัดกิจกรรมครับประมาณสักห้าโมงครึ่ง
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพ
นี่ฮะมีผู้ชายสวมเสื้อเหลืองคนหนึ่งเนี่ย
นำโทรศัพท์นะที่อยู่ในไม้เซลฟี่เนี่ย
ไลฟ์สดการชุมนุมแต่มีคนสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผูกริบบิ้นสีขาวมา
มันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มราศดรไม่ใช่เหรอ
ทำไมใส่เสื้อเหลืองแฝงตัวเข้ามาล่ะนะฮะเอาเอาลิฟตบิ้นเนี่ยผูกกับไม้เซลฟี่
ก็เลยไปสอบถามก็มีการโต้เถียงกันยื้อยุดฉุดกระชากันไป
ชายคนนี้ก็ชูป้ายเป็นกระดาษที่เตรียมมา
และมีข้อความลักษณะรักและเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
แต่ไม่เห็นด้วยกับประเด็จการที่แอบอ้างอำนาจของสถาบัน
จนมีผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามจะให้ผู้ชายคนนี้ออกไปจากพื้นที่
แล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันพักหนึ่งครับ
ก่อนจะมีมือปริศนาเอื้อมไปทุบที่ศีรษะของผู้ชายคนนี้

ไปก่อนดีกว่านะครับ ผมเป็นคนกันคุณให้คุณโดนตี
ก็จะเห็นจังหวะหนึ่งนะมีคน

ตีที่ศีรษะเขาอะนะเขาก็บอกทำร้ายผมทำไม ค่ะ

สุดท้ายเจรจากันอยู่สักประมาณสิบห้านาทีนะครับ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องก็เลยนำผู้ชายคนนี้
ขึ้นรถกระบะออกไปจากพื้นที่เพื่อลดปัญหาความกระทบกระทั่งกันนะ
จากนั้นกิจกรรมก็ดำเนินต่อไปครับ
หมอเหรียญทองฮะนำมวลชนกล่าวปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลว่า
จงรักพักดีนะฮะ
แล้วก็มีการนำมวลชนร้องเพลงชาติเพลงสะดุดีมหาราชา

ก่อนจะยุติการชุมนุมไปเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ริมแม่น้ำแม่กลองเขาก็ประชาชนร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้
จัดกิจกรรมแสดงพลังปกป้องสถาบันค่ะ
ใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มปกป้องสถาบันนะคะ
หนึ่งในคนที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ชื่อว่าเกียรเกียรติปรีดาชัยกุล

ส่วนตัวแล้วไม่ได้สนับสนุนฝ่ายใดไม่ได้สนับสนุนรัฐบาล
แต่สิ่งเดียวที่รับไม่ได้เลยเพราะ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
แตะต้องสถาบันจาบจ้วงสถาบันอันเป็นที่รักและเทิดทูลเหนือหัว
ก็เลยต้องออกมาแสดงพลังครั้งนี้
ค่ะ น้องๆนักศึกษานะครับที่ผมชอบมุมมองความคิดของน้องๆนักศึกษานะครับ
ที่เข้ามามีแสดงจุดยืนของตัวเองนะครับ
ที่ออกมาในระบบประชาธิปไตยออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเอง
แต่สิ่งเดียวที่ผมรับไม่ได้นะณตอนนี้นะครับ
ซึ่งผมเห็นว่าเขาเกินเลยกว่าขอบเขตที่เขาจะทำได้ไป
ซึ่งเขามาแตะต้องถึงสถาบันผม
ซึ่งสถาบันที่ผมรักเหนือหัวมากๆผมเลยออกมายืนจุดนี้ครับ
ตรงจุดนี้ที่เขาจัดกิจกรรมกันเนี่ยนะคะก็คือริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาริมแม่น้ำแม่กลองที่เขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ
ส่วนบรรยากาศการแสดงพลังปกป้องสถาบันในช่วงเย็นค่ะ
มีกิจกรรมคือที่วัดเขาช่องพรานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ประชาชนกลุ่มคนรักสถาบันรวมถึงนักเรียนกว่า สามพัน คน
ใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้นะคะมาแสดงออกพลังของความจงรักภักดีต่อสถาบัน
ส่วนนี้ค่ะคุณเอ๋ปรินาไกลคุปสส ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะคะก็มาร่วมกิจกรรมด้วย
ขึ้นเวทีประสัยปกป้องสถาบันแล้วก็ปกป้องรัฐบาล
จากนั้นได้นำประชาชนจุดเทียนเพื่อให้เกิดแสงสว่างในใจคนไทย
ในการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง
ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะจังหวะนี้ คุณเอ๋ปรินาหลั่งน้ำตาด้วยความทราบซึ้งนะคะ
และขอเรียกร้องให้ยุติการกระทำอันไม่เหมาะสม
สุดท้ายนี้ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยพร้อมเพรียง

คุณเอ๋ปารินาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ขอบคุณชาวจังหวัดราชบุรีที่
มาแสดงพลังปกป้องสถาบันแล้วก็อยากเรียกร้องให้อีกฝ่ายยุติการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ให้เคารพกฎหมายเคารพประชาธิปไตยในเมื่ออ้างว่าเป็นประชาธิปไตยไม่สมควรละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
ต้องเคารพการเลือกตั้งและนายกรัฐมนตรีที่มาตามรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็ต้องดูกติกาด้วยว่าเป็นธรรมหรือเปล่านะคะ
รวมถึงข้อความให้หยุดคุกคามและทำร้ายประชาชนตามสถานที่สำคัญทั่วเมืองเชียงใหม่
ไม่ว่าจะเป็นคู่เมืองเชียงใหม่และลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งเป็นการแสดงออกนะฮะ
เป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง กิจกรรมของนักศึกษาในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชน และผู้สัญจรไปมาตามเส้นทางที่มองเห็นสัญลักษณ์ได้อย่างชัดเจน
อย่างไรก็ตามนะครับการออกมาเคลื่อนไหวและแสดงเจตนารมณ์เชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มนักศึกษาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับซึ่งหลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนักศึกษาก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินทางกลับไป
นะครับไม่มีเหตุวุ่นวายอะไรนะครับ ก่อนจะปิดช่วงนี้ผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสักหน่อยนะครับ เป็นปฏิกิริยาทางการเมืองกันบ้าง ครับ ค่ะ
ประชามติอะไรก็คือประชามติว่าจะให้นายกอยู่หรือไม่อยู่ นะครับ ก็คือทางพลังประชารัฐเขาก็บอก อืมค่ะ
ว่าจะมาให้นายกของเขาออกสามวันนายกทำผิดอะไร
นะครับฉะนั้นต้องจับตามองไปที่การประชุมร่วมรัฐสภานะฮะ
ว่า เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เวทีนั้นเนี่ย อืม
จะหาทางออกให้ประเทศได้มากน้อยเพียงใด